เก๋าโจสัตหีบกลับมาแล้ว
กลับมาพร้อมกับกระเช้าซุปไก่

ก่อนหน้านั้นพฤติกรรมพฤติการของเขาจะเป็นยังไงไปดูก่อนครับ

อะไรครับ เออ

นี่เก๋าโจสัตหีบที่ผมบอกครับคุณผู้ชมฮะ

ที่ผมบอก ไม่รู้อะผู้การเขานั่งอยู่นู่น แม่ถามเราหน่อยไม่ได้ ค่ะ
แล้วผมจะมาติดเรด้ารู้ได้ไงผู้การเขาจะไปตรงไหนอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โหนี่แหละ คันปาก
คลิปนี้นะเกิดขึ้นที่ร้านอาหารในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
เมื่อช่วงค่ำวันอังคารที่ผ่านมาในคลิปจะได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุ
มาถามผู้เสียหายบอกรู้จักในทหารคนนั้นไหมคนนั้นน่ะนะ นะ
และยังอ้างอีกว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่กับผู้การทหารเรือนะ
แล้วมากล่าวหาผู้เสียหายว่าไม่มีสัมมาคารวะก็ต้องสั่งสอนนั่น
หลังจากทำร้ายผู้เสียหายไปแล้วนะยังเข้ามาหาเรื่องซ้ำอีก
กระทั่งผู้ชายอีกคนเนี่ยต้องมาดึงตัว เก๋าโจสัตหีบคนนี้ออกไป
ผู้เสียหายคือจาโทปัณฑรประสิทธิเวศอายุยี่สิบสองปี
ท่านเป็นทหารเรือนะครับสังกัดกรมสรรพวุฒิทหารเรือ
แล้วก็เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมราชนาวีด้วยนะนี่
เอาคลิปนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้วไปแจ้งความกับตำรวจภูทรสัตหีบ
ล่าสุดเมื่อเย็นวันนี้นายกริตวิทย์ อังคุละนาวินอายุสามสิบเก้าปี
ผู้ก่อเหตุครับไปที่โรงพักที่ผมบอกไงเดือดร้อนซุปไก่

เพราะว่าถ้าผมดูไม่ผิดเป็นกระเช้าซุปไก่ครับ
ไปขอโทษจ่าโทปรณฑรและยอมรับว่าตอนก่อเหตุเมาขาดสติ

ซุปไก่ เมาขาดสติ
ไม่ได้มีใครสั่งให้ลงมือทำหรอก

ในวันเกิดเหตุก็ได้ห้ามปลามตัวเขาแล้วนะครับ
แล้วตอนนั้นเขาก็ขาดสติเอง
แล้วก็เลยไหว้ขอโทษจ่าปัณฑรซะนะครับ
แล้วก็ขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย
จาโทปรณฑรแล้วก็แฟนสาวนะ
ให้อภัยนะครับให้อภัยในกิตวิทย์

โอ้โหเหมือนไอ้นี่ยังไงไม่รู้นะ
ส่วนเรื่องคดีก็ไม่ติดใจเอาความนะครับ
ตำรวจจึงเปรียบเทียบปรับในข้อหาทำร้ายร่างกาย

นี่ผมไม่ได้พูดถึงกรณีนี้แล้วนะ ครับ
ประเภทที่ว่าไปถึงแล้วตัวเองไม่ใหญ่แต่อาศัยเขาใหญ่

มากับดอมเว้ย รู้จักว่าดอมเออ

มากับดอมว่าเฮ้ยไม่เห็นดอมไม่ไหว้ดอมเขาเหรอ
นี่แบบนี้เยอะแบบนี้เยอะ
เราไม่ใหญ่แต่คนที่มาด้วยใหญ่ อย่างนี้ เออเออใช่

ไม่นั่นก็บอกว่าเนี่ยฉันรู้จักคนโน้นคนนี้อ้างแบบนี้
ผมไม่ได้ว่าพี่กิตวิทย์นะพี่ตัวใหญ่ผมกลัว
ผมพูดถึงกรณีอื่น
ให้คุณผู้ชมเขาได้รู้ว่าไอ้แบบนี้มันมีในสังคม